สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ พี่หนุ่ม
พี่ห้อยป้าย กรุณาเอาป้ายช่องอื่นออกก่อนนะ เอาป้ายออก
ขอความกันแบบบางทีมันก็ต้องเนาะคนเราอะมันรู้ว่าทำงานหลายที่
เจ้านายหลายคนรู้แต่บางทีมันก็ต้องแบบว่ารู้เนอะ
ว่าเรามาทำงานที่ไหนเรามาอะไรยังไงมัน อายุปู นี้เราอย่าพูดอะ โอ้โห
ได้ทีเลยนะ เจ้านายหลายคนเนี่ยผมว่าคุณนะ อืม อืม
ว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนมาก่อน แล้วต่อไปนี้เขาประกาศ
ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ประกาศถ้าคุณจะเอาหนุ่มกัญชัยมาแฉ
อย่าติดต่อรายการแฉมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทำไมอะ
ขอร้องไหว้แล้วปวดหัวไม่อยากเดี๋ยววันนี้จะไปออกแฉ
อ๋อพี่ไปวันนี้เหรอ อืมวันนี้ไปออกแฉ
คุณแม่บอกไม่ยอมไง ยอมมันต้องยอม

ลูกค้ามีอิทธิพลกับแม่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เงินไงลูก ไม่งั้นนี่นี่จะอ้วกมาแล้วนะตอนนี้ อิ่มไง จริง

พี่จะจะทำไมคะ จะอยู่ไหมตั้งแต่เบรกหนึ่ง

ตกกลางคืนบ้านของเรายังจะให้คนอื่น
เข้ามาแว้งในบ้านของเราอีกเหรอฉันถามอย่างนี้

ข้างบนยังมีอยู่ข้างบนยังยาวอยู่

ก็ก็รู้อยู่แล้วอะก็ไม่ต้องพูด

ไหน ใช่หนึ่งน้ำปลาทิพรสก็มานะคะ

ข้าวมันเหมาะสำหรับเวลาไปเมืองนอกเมืองแต่ตอนนี้ใคร
ไปดูสถานการณ์โควิดในประเทศไทยสำหรับวันนี้นะคะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สิบเก้า รายด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณหมอหลายท่านก็บอกว่าเอาล่ะ
โควิดสิบเก้าเนี่ยอีกสักแป๊บนึง
มันก็น่าจะกลายมาเป็นโรคประจำถิ่นกันแล้วนะคะ
ตอนนี้อยากจะให้ดูในส่วนของตัวเลขของผู้ที่ป่วยหนัก
รวมไปถึงผู้เสียชีวิตมากกว่า
ซึ่งวันนี้ค่ะกรมควบคุมโรคเขาก็มีการพิจารณา
กำลังพิจารณากันอยู่นะคะว่าจะให้โควิดสิบเก้านั้นเป็นโรคประจำถิ่น
บอกว่าโรคประจำถิ่นก็คือโรคที่เกิดขึ้นประจำในพื้นที่นั้น
มีอัตราป่วยนะคะสถานการณ์คงที่ความรุนแรงลดลง
โดยขอบเขตของพื้นที่อาจจะเป็นเมืองประเทศหรือทวีปค่ะ
อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกในประเทศไทย
แล้วก็โรคมาเลเรียในทวีปแอฟริกานะคะ
ทีนี้ในต่อมาคำว่าการระบาดนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยเกิดขึ้นแบบผิดปกติ
คือเพิ่มมากขึ้นต้องย้ำคำว่าผิดปกตินะคะ
ทั้งนี้ในกรณีของโรคประจำถิ่นเอง
แต่มีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าที่คาดการณ์
หรือว่าในกรณีของโรคอุบัติใหม่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยเพียงรายเดียว
ก็นับว่าต้องจับตาดูเช่นกัน
จากนั้นเนี่ยคือคำว่าโรคระบาด
เป็นการระบาดของโรคที่แพร่กระจายกว้างขึ้น

ซึ่งโรคระบาดที่แพร่ไปในพื้นที่ที่กว้างขึ้นนี้ค่ะ
เป็นการระบาดที่เพิ่มขึ้นแบบเฉียบพลันนะคะ
แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเกินกว่าที่คาดการณ์เอาไว้

ที่มีการระบาดในทวีปแอฟริกาตะวันตกในปี สองพันห้าร้อย
ถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ

หรือระดับการระบาดแบบสูงสุด
อย่างเช่นการระบาดของไข้หวัดใหญ่
ที่ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปีพศ
อันนั้นคือการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า นะคะ
แล้วก็ล่าสุดคือการระบาดของโควิด
อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกกันแล้วค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันโควิดสิบเก้าต้องบอกว่า
กำลังเปลี่ยนสู่การเป็นโรคประจำถิ่น
หรือว่าโรคที่เราสามารถคาดการณ์สถานการณ์ได้

ก็คือเชื้อลดความรุนแรง
อย่างเช่นตอนนี้ที่บอกมาว่าโอมิคอนเนี่ยลดความรุนแรงลง
โดยปัจจุบันความรุนแรงอัตราป่วย
แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะลดลงตอนนี้นะคะ
ก็คือจากการเสียชีวิตหนึ่งราย
ในจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน ราย
หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคือมันลดลง

ถ้าเราเห็นเนี่ยค่ะตัวเลขอะโอ้โหตอนต้นนี่เรียกว่าสูงมาก
มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะในตอนนั้น

นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีปัจจัย
ที่ประชาชนต้องบอกว่ามีภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีขึ้น
อย่างเช่นมีการฉีดวัคซีนแล้ว

รวมไปจนถึงระบบการบริหารจัดการการดูแลรักษาควบคุม
ชะลอการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันก็คือทำให้โควิดสิบเก้าในช่วงนี้ค่ะ
อัตราที่เราจะเห็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อรุนแรงมาก
หรือว่าเสียชีวิตก็จะแบบเบาบางลงนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่รับมือได้
จนถึงขนาดที่คุณหมอมนูญลีชเวงวงท่านก็บอกเลยอะค่ะบอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยโอ้บอกเลยว่ามันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นจริงๆเพราะว่าการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนนะคะส่วนใหญ่เลยคุณหมอบอกว่าอาการไม่มาก
อย่างเช่นก็คือมีไข้ต่ำมีน้ำมูก ระคายคอมีเสมหะในลำคอ
ไอจามปวดเมื่อยตัวแล้วก็ไม่รุนแรงเหมือนสายพันธุเดลต้านะคะ
เพราะว่าสายพันธุเดลต้าก่อนหน้านี้เลยเนี่ยก็คือจะมีไข้สูง
ไอมากหอบเหนื่อยเพราะว่าสายพันธุเดลต้าเนี่ย
เข้าไปในถุงลมของปอดบางคนเนี่ยเกิดการที่ปอดอักเสบ
แล้วก็ระบบหายใจเนี่ยล้มเหลวในช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่า
มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้ติดเชื้อ
พันธุมิครอนส่วนใหญ่ค่ะไม่ต้องไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล
สามารถอยู่บ้านแล้วก็แยกตัวจากคนอื่นในบ้านอย่างน้อยห้าวัน
แต่ในขณะห้าวันนั้นคุณก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นอื่นถ้าเกิดว่าผ่านไปห้าวัน
ไม่มีอาการเนี่ยสามารถออกจากบ้านแต่ว่ายังต้องใส่หน้ากากอนามัย
เคร่งคัดอีกห้าวันนะคะ ซึ่งโอมิครอนเนี่ยรักษาตามอาการเหมือนหวัดเลย
ก็คือมีไข้กินยาแก้อายกันไป ไม่ควรฟาวินะ
ถ้ามีไข้ก็คือกินยาแก้ไข้มีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูก
นอนหลับให้เพียงพอส่วนใหญ่เนี่ยค่ะคุณหมอบอกว่าอาการจะดีขึ้นเอง
ประมาณสักห้าวันทีนี้ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยค่ะ
โอ้โหเราเห็นผู้ติดเชื้อจำนวนตอนก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งล้านสามแสนใช่ไหมคะ
วันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่ากว่าเกือบล้านห้า
แต่ว่าจากในจำนวนที่แบบติดเชื้อเยอะขนาดนี้ค่ะ
อาการที่ป่วยหนักถึงขนาดก็ต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนี่น้อยมาก
แล้วโดนส่วนใหญ่นะคะ รักษาตัวที่บ้านทั้งนั้นเลย เนี่ย

ถ้าสมมุติคุณรู้ว่าคุณแต่เราจะรู้ได้ว่าโอมิคอนหรือไม่โอมิคอน
ถ้าเป็นโอมิคอนวันนี้คุณหมอก็เขียนอย่างชัดเจนว่า
ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่ควรกินยาฟาวิพิราเวีย
เพราะว่าปัจจุบันยังไม่มีการรายงานเปรียบเทียบการใช้ยาจริง
กับยาหลอกว่ายาฟาวิพิราเวียใช้ได้ผลในการรักษาโควิดสิบเก้า
แล้วก็เสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น
ประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้คิดค้นแล้วก็ผลิตยาฟาวิพิราเวีย
ไม่อนุญาตให้คนญี่ปุ่นใช้ยานี้รักษาโควิด

ก็ไปเป็นเรื่องแบบนี้เป็นประเด็นขึ้นมา
ก็เหมือนกับทางเคสของทางฝั่งของที่มีคนประกาศ
บอกอยากหาเด็กเอ็นที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากจะให้ไปร่วมงานด้วย
ขอเป็นคนที่มีเชื้อสองขีด

คือเรื่องนี้เนี่ยทางกรปภเนี่ยนะฮะกรปภเขาออกมา

ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเอาผิดแน่นอนนะครับ
สำหรับคนที่ไปทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาประกันเนี่ยนะ
นะฮะ คือดรสุทธิพล ทวีชัยการนะครับ
เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะ
ก็เปิดเผยบอกว่า จากกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
สื่อสังคมออนไลน์ครับเกี่ยวกับประเด็นการจ้างเด็กเอ็นเนี่ย
แล้วก็เรียกร้องเอาเงินประกันจากทางประกันภัยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางกรปภเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้มีการส่งทีมสายกฎหมายแล้วก็คดีเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
โดยพบตัวผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วด้วย อืม
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้โพสต์ดังกล่าวได้มีการเอาประกันภัยโควิดจากบริษัทแห่งหนึ่ง
ทั้งนี้นะฮะทางสำนักงานคอปภจะเร่งตรวจสอบ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เนี่ยนะครับ ตอนนี้คือเขาอยากจะย้ำเตือนประชาชนนะครับว่า
ถ้าทำประกันภัยแล้วแล้วเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง
เพื่อหวังผลติดเชื้อแล้วมาเคลมประกันเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นอย่างนั้นจริงมีความจงใจจริงนะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
อืมก็คือเนี่ยติดแล้วอาจจะไม่ได้เงินจ่ายแล้วเรียกคืนได้นะคะ
พบหลักฐานทีนี้พอมันมีข่าวออกมาจากคุณหมอหลายหลายท่าน
อย่างเมื่อกี้หมอหมอมนู นะฮะหมอท่านนี้อะไรอย่างเงี้ย หมอมนู
หรือบางแต่จริงแล้วสิ่งหนึ่งต้องเข้าใจอย่างนะครับ
ไม่ใช่พอฟังแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ เป็นไร สบายใจอืม
คือไอ้เชื้อนี้มันน้อยเออติดดีกว่าจะได้จบไป
เอออยากติดเราจะได้หายหายไปหรือว่าเออติดแล้วไม่เป็นไร
ก็เลยไม่ป้องกันไม่ได้นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ร่างกายมนุษย์เราทุกคนไม่เหมือน กันนะ ไม่เหมือนกัน
ภูมิคุ้มกันแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนคุณคิดว่าเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเออติดก็ติดแล้วกันเดี๋ยวก็หาย
ปรากฏคุณติดไปแต่ภูมิคุณไม่ได้แบบโอ้โหที่จะสู้กับมันได้

คือไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเหมือนกันทุกคน
ไม่งั้นมนุษย์เรานะฮะบางคนเนี่ยคุณคิดดูดิ

บางคนแพ้กุ้งบางคนไม่แพ้กุ้งอืม
มันก็มีเขากันไปคุณอาจจะแจ็คพอร์ตเป็นคนที่แพ้กุ้งก็ได้

เพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทว่าเฮ้ยติดดีกว่า
แล้วเดี๋ยวหายหรือคิดว่าเอออาการไม่เป็นไร
หน้ากากอนามัยอย่าไปทำแบบนั้นนะฮะ
คือผมว่ายังไงทางที่ดีดูแลตัวเองด้วย อืม
เพราะจริงในต่างประเทศเองก็มีการมีผลออกมาเหมือนกันว่า
คนที่ติดโควิดนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอาการอะไร
แต่พอไปเช็คร่างกายจริงสภาพร่างกายมันไม่เหมือนเดิม
บางคนก็หายใจไม่ขึ้นหายใจไม่เต็มท้อง
มีอาการอื่นตามมาบางทีหายไปแล้วนะฮะ
อาการข้างเคียงของแบบมีผมร่วงเป็นหย่อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาการของโควิดที่ตามมาไม่ใช่แบบว่า มันมันน้อยอะมันก็มีเยอะเขาบอกว่าอย่างเช่น การหายใจอย่างเงี้ยมันไม่เต็มปอดมากขึ้น
อย่างเงี้ยก็ถามเยอะเหมือนกันอืมเนื่องจากคนรอบข้างตัวเองก็ติดโควิดกันเยอะ แล้วก็เช็คเขาว่าแบบหายใจ
ได้ปกติเหมือนเดิมไหมถูกไหมคะก็ไม่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมค่ะแล้วยิ่งตอนนี้ต้องบอกว่าในเด็กอะค่ะ
โรงพยาบาลเด็กมีการออกมาบอกด้วยว่าตอนนี้จริง
มีผู้ติดเชื้อที่เป็นเด็กค่อนข้างเยอะมาก
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้คือตอนนี้คือหนึ่งในสามนะคะ
จะมีผู้ป่วยที่เป็นเด็กซึ่งโรงพยาบาลเด็กเองเขาก็เตรียมเตียงเอาไว้รองรับ
เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เราจะเห็นว่าเวลาเด็กติดโควิดปุ๊บเนี่ยจะหาเตียงไม่ได้
จะหาโรงพยาบาลไม่ได้ซึ่งตอนนี้ก็คือต้องรอให้มันเข้าเกณฑ์
ส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าน้องหายใจไม่ออกมีการหอบเหนื่อยทานอาหารไม่ได้ถ่ายเหลวหรืออะไรอย่างนี้
คืออันนี้ต้องรีบเข้าโรงพยาบาลเลยทันที

เพราะว่าตัวที่ใช้กับผู้ใหญ่กับเด็กก็ไม่เหมือนกันต้องรอตัว
เหมือนค่ะจริงจริงไฟเซอร์เขามีการออกมาบอกแล้วนะคะ
ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มผลิตยาที่เอาไว้ต่อต้านเรื่องของโอมิคอน
แล้วก็โควิดสายพันธุ์อื่นได้นะคะมีนาคม
ต้องรอดูว่าของไทยเราจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่า

โอ้เออจะกลับมาเล่าให้ฟัง
จริงแล้วมันสืบเนื่องมาจากวันเด็กแห่งชาติ
ใช่ไหมมันเป็นประจำปีที่แบบว่าเด็กจะต้องมีโอกาสไปเยี่ยมชมห้องนายกรัฐมนตรี
ปรากฏว่ารูปที่เด็กนั่งอะ โอ้โหรัฐม
นายกรัฐมนตรีโต๊ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีครุฑครุฑ
นั่นก็น่าจะเป็นครุฑของหลวงพ่อวรานั่นแหละนะฮะจริงๆแล้วครุฑของหลวงพ่อวราแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนารายณ์
เหมือนเป็นครุฑแล้วก็มี ไม่ใช่มีนารายทรงครุฑมีนารายมีอะไร ไม่รู้มีรูปรูปอยู่หรือเปล่าเรียกไม่ นารายทรงครุฑ
แต่อีกอันหนึ่งเป็นของหลวงพ่อวราซึ่งปรากฏว่าคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอ๋อหลวงพ่อวราเนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าสามสามพี่น้องปอ นะฮะคุณพลเอกประวิตรเราสังเกตพลเอกประวิตรก็ใส่แหวนแหวนแหวนครุฑเห็นไหมฮะเออนี่ อันนี้เดี๋ยวนรสิงห์ ใช่นะฮะแล้วก็อย่างนี่นี่นี่ นี่นรสิงห์ใช่ไหม พลเอก

เนี่ยหลังโต๊ะทำงานของนายกก็จะมีครุฑเนี่ยซ้ายขวาเลย
คนก็เลยไปบอกว่านักข่าวสายสภาขายที่อยู่การเมืองบอก
ที่ห้องทำงานของนายกเนี่ยทุกครั้งก่อนที่นายกจะเข้าเนี่ย
นะฮะก็จะมีสามโต๊ะหมู่บูชา
หมู่บูชาก็จะมีเทพมีพระพุทธรูปแล้วก็มีบูรพกษัตริย์
ซึ่งเขาถามอ้าวแล้วที่นายกที่ท่านอื่นที่ผ่านมาล่ะนายกอภิษฎนายกยิ่งลักษณ์นายก
เขาบอกส่วนใหญ่จะมีโต๊ะหมู่บูชาเดียวก็คือพระพุทธรูป
พระพุทธรูปที่ตัวเองยึดเหนียวจิตใจ
แต่นายกตู่ของเราเนี่ยคือสามโต๊ะหมู่บูชาเลย
มีทั้งบูรพกษัตริย์มีทั้งมหาเทพมีทั้งแบบว่าสามโต๊ะอะนะ
นี่เขาก็เลยบอกว่ามีการรวบรวมว่า บิ๊กตู่สายมูขนาดไหนคุณดูเองแล้วกัน
นะครับแต่ที่เด็ดสุดในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
นักข่าวก็บอกอ้าว ที่จริงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
นรสิงห์เนี่ย มีนรสิงห์เนี่ยไปอยู่บนธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นแล้วที่สำคัญเวลาทำบวงสงบวงเสริงเนี่ย
ตั้งรูปปั้นนรสิงห์เนี่ยอยู่บริเวณชั้นสองนี่คุณวาสนานาน่วมก็บอก
นะครับคาดว่าแก้เคล็ดเพราะอะไรบ้านนรสิงห์เนี่ยหนึ่งร้อยปี
แถมเสริมคุดแถมแถมพญาคุดในห้องทำงานอีกนักข่าวสายทำเนียบ
วันแรกคุณวาสนานานุ่มเขาบอกว่าเป็นที่สังเกตว่าระเบียงด้านหน้า
ชั้นสองของตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยมีการตั้งรูปปั้นนรสิงห์
แล้วก็มีการเอาพวงมาลัยดาวเรืองเนี่ยมาคล้องไว้ด้วยคุณหนุ่ม
นักข่าวก็เลยเอ๊ะมาจากไหนนะรูปปั้นนรสิงห์นี้จริงมาจากไหน
ก็คือเอาง่ายคือเจ้าคุณทงชัยหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุณีนะครับ

ได้เข้ามาทำพิธีในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วก็เชื่อว่าการทำพิธีตั้งนรสิงห์เนี่ย
จะต้องทำเวลาใกล้ตะวันตกดิน
เพื่อให้เกิดพลังเพื่อให้เกิดอำนาจ

เขาบอกว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น
จริงอันนี้ ก็เป็นเรียกว่าก็เกิดขึ้นมา
คนเขาก็เลยถามว่าอ้าวทำไมจะต้องเป็นนรสิง
ที่จริงแล้วเนี่ยก่อนที่ธรรมเนียบรัฐบาล

จะเป็นของบ้านเป็นของต้นตระกูลพึ่งบุญณอายุทยา

มีบ้านพิศนุโลกกับบ้านนี้

ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย

น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะแต่อ่านอ่านประวัติศาสตร์อะ
คือเอาช่างทำเดียวที่เดียวกับเป็นช่างมาจากอิตาลี

แล้วก็พระราชทานให้ทั้งสองคนนะครับ
ซึ่งก็เลยเป็นตำนานหลังจากนั้นปุ๊บรัฐบาลก็ซื้อคืนมา

บ้านพิศนุโลกก็คือจริงแล้วเป็นบ้านประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งนายกไม่ค่อยกล้านอน

คุณชวนหลีกภัยก็นอนวัดได้คืนเดียวคุณอภิษฎก็ไม่นอน

อย่างคุณเขาก็มีนายกบางคนที่ใช้บ้านพิศนุโลกเป็นเป็นที่ในระหว่าง

แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับ

ตั้งตรงนี้จริงตั้งแต่ปลายปีหกสี่

ที่ตึกบนตึกไทยคู่ฟ้าก็จะถวายพวงมาลัยสักการะกัน
สำหรับองค์นรสิงห์เดิมณจุดตรงนี้มีไหม

เพราะเป็นของต้นตระกูลพึ่งบุญณยุธยา
ก็คือเจ้าพญารามราคบหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเก้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก

เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ตำนานบ้านนรสิง

เขาบอกว่าเป็นอวตารร่างที่สี่ของพระนารายณ์ ย้อนกลับไปอีกในเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะนะฮะ อุปนิสัตเนี่ยนะครับแล้วก็คัมภีร์อื่นในศาสนาฮินดูเนี่ย
เขาบอกร่างกายท่อนล่างเนี่ยเป็นมนุษย์ส่วนท่อนบนเป็นสิงโต
นรสิงศ์เป็นผู้สังหารฮิรันยกศิปุอสูรตนที่ได้รับพรมาจากพระพรหมว่า
จะไม่ถูกสังหารโดยมนุษย์หรือสัตว์ก็เลยโดนนรสิงห์เนี่ย สังหาร
แต่ก็ไม่ค่อยสังเกตจริงนะเพราะว่าถ้าเกิด ก็ถ้าบอกเริ่มมาจากวันเด็กไงที่เด็กไปนั่งโต๊ะนายกคนก็เลยสังเกต
บ้านคุณก็คุดเยอะนะบ้านคุณ เฮ้ย แต่พญานาคเยอะใช่ไหมฉันมีองค์เดียว ฉันมีองค์เดียวเธอ
ญานาคเยอะเพราะว่าอย่างพุทธ เอาแล้วไปตีกันเหรอแม่ แต่คืออย่างอย่างคุด ไม่รู้
ฉันวางไว้สมมุติอะคุดอย่างเงี้ยก็ต้องหันหน้าออก คุดก็ให้วางวางหน้าบ้านให้ออกมาข้างนอก
มาหันเข้าบ้านนะคุณจะมีคุดมีอะไรอย่างเงี้ยคือสมมุติบ้านเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะเราสังเกตเห็นไหมตามห้างตามตึกต่างต่างเนี่ย
ครุฑเนี่ยต้องออกจะต้องหันออกข้างนอกหันออกแบบ
หันออกยิ่งแบบว่าหันออกเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ
ไม่แต่คุณของคุณไปลงนั่นอย่างเดียวไง

ฉันไม่มูเท่าเธอไงนึกออกไหม

ไปบ่อยเพราะฉันเชื่อว่าหลวงพ่อวราก็
ไปพร้อมกันครั้งแรกก็ไปพร้อมกันนี่แหละ

ครั้งแรกไปพร้อมกันเนี่ยแหละสองคน

ผมทำแค่ทีเดียวแล้วผมก็เอาครุฑกลับมาเลย

หลวงพ่อเวลาคนไปเจอกันไปรอคิวกันตั้งแต่ตีสามตีสี่แองจี้ไม่ใช่แบบใครจะไปเจอเขาง่ายๆ ว่าเวลาบอกมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเหรอ เจอเมื่อไหร่นะ อืม หลวงพ่อเวลาบอกมัน มาอีกแล้วเหรอ เออแล้ว น่ะ

แล้วก็พาไปทุกคนพาคนคน

ไป หลวงพ่อเวลาเมื่อก่อนนะสักนี่นะสักเงี้ยตอนนี้ก็ แรงแล้วเนี่ยหมดแรงเส้นเอ็นตึงหมด อีบ้า
คุณแม่พาไปกี่คนเนี่ย ไม่มี เมื่อก่อนมีมี คนที่พาฉันไป

แบบสายมูตัวจริงเลยนะตัวจริงตัวจริง
นะเลขเลิกบัตรอะไรอย่างเงี้ยผม ผมรู้หมดแล้ว ผมรู้หมดนะไม่เห็นจะมี ใครไปบอกนาง
ใครบ้างมาบอกเลย พระอาจารย์เดียวกับที่ที่พี่หนิงเชิญมาบ้านนั่นเหรอคะ ที่

เอ่อ โอเค อย่าพูด อันนี้เราเคยพูดกันไปแล้ว อะไร เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นส่วนตัวที่เวลาเรื่องเธอฉันยังไม่สารแหน่เลย เรื่องฉันเนี่ยนะ แต่เรื่อง เรื่องที่ผมไม่ได้ไปกับคุณเรื่องที่ผมรู้เอง
ไม่มีคนที่พาฉันไปคืออ้ามหาดิชาติเป็นคนพาฉันไปคนแรก

การฉัน ยามว่างอะผัดกับข้าวอะไรกินกันคะก็บอกอะไรนะ

พระอาจารย์พระบาทพระสุทธิ์ขอขอบคุณให้เปลี่ยนบัตรบทประชาชนนะ

อันนี้คือเรื่องจริงปกติยายนิงถามมาปั๊บยายนิงตอบหมด
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขาอันนี้พูดได้

เรื่องนี้เดี๋ยวพี่ต้องช่วยแสดงความคิดเห็นนิดนึง

คอรมอลไฟเขียวงบ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งพลอากาศตรีประภาษณ์สอนใจดี
ท่านก็เป็นโฆษกกองทัพอากาศมีการเปิดเผยบอกว่าจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าที่ประชุมครม.มีการอนุมัติกรอบงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีการผูกพัน
งบที่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทของกองทัพอากาศแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยรวมทั้งโครงการเนี่ยค่ะเป็นการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่
โจมตีของกองทัพอากาศเพื่อทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก
งบประมาณเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยล้านบาทนะคะซึ่งครม.เนี่ย
อนุมัติจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่เสนองบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทจำนวน สี่ เครื่องแรกนะคะ
จัดซื้อผูกพันสี่ปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
จนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแต่ยังไม่ระบุค่ะ
ว่าจะซื้อเอฟสามสิบห้าแต่ระบุแค่จัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตี
ทดแทน เอฟ สิบหก ตอนนี้ยังไม่ได้บอกออกมา
ยังไม่ได้ระบุพร้อมทั้งคณะกรรมการสองชุด
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็มีคณะกรรมการศึกษา
และคณะกรรมการจัดหาเตรียมนำเข้าครม.ขออนุมัติหลักการและกรอบวงเงินงบประมาณ
โดยคณะกรรมการชุดแรกค่ะมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตะนันทะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานแล้วก็อีกคณะหนึ่งมีพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล
เสนาธิการทหารอากาศค่ะเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตี
เพราะว่าราคาเนี่ยลดลงมามาก แต่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพิจารณาความจำเป็นทางยุทธการค่ะ
ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเครื่องขับไล่แบบใดที่จะเหมาะสมกับกองทัพอากาศไทย
คุ้มทุนหรือไม่ ซึ่งกองทัพอากาศพร้อมจะชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามในประเด็นเหล่านี้
ให้กับทุกภาคส่วนได้ทราบต่อไป ค่ะ อืม ยังไงก็ต้องซื้อ
แต่ก็ ใช่ไหมล่ะอย่างเรือดำน้ำที่เรานั่นนั่นกันไปยังไงก็ต้องซื้อ
เพราะเขาทำเสร็จหมดแล้ว อืม อ้าวไปดูเรื่องต่อไปนะครับ
ชาวบ้านโล่งอกโล่งใจนะฮะจับเสือโครงได้แล้ว
เสือโครง มันไปกินหมาเนอะ
โถหนุ่มอีคนอ่านนั่นน่ะนะมันเป็นเสือหรือหมาก็ยังไม่รู้
หนึ่งก็อีกสองตัวก็เป็นเธอน่ะ ดีนะไม่รวมหนูไปอีกคนนึงด้วยนะ

หลังเกิดเหตุเสือโครงมันออกจากป่า
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะฮะที่ลานศักดิ์อุทัยธานีเนี่ย
แล้วก็บุกไปกัดหมานะครับในบ้านบึงเจริญ

โดยเสือโครงเนี่ยนะฮะลากหมานะฮะเข้าไปในไล่มันสัมปะหลัง
ลากไปเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดครับนายเพิ่มศักดิ์กนิชชาติ
ท่านเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อืม
ได้จัดกำลังเฝ้าเวรยามนะฮะที่บ้านบึงเจริญครับ
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ห้วยขาแข้งและพื้นที่
เตรียมประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทัพสลาที่ห้วยประบำ
จำนวนยี่สิบห้าคนเนี่ยนะครับ
กระทั่งชุดเฝ้าระวังพบเสือโครงนะฮะพยายามเดินข้ามถนน
แล้วก็ส่งเสียงนะฮะ หลังจากนั้นล่ะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามส่องไฟนะส่องไฟไปนะครับ
แต่เสือโครงเนี่ยก็ยังคงเดินข้ามถนนมุ่งหน้าไปยังสระน้ำ
จุดที่เคยนำซากสุนัขไปกินเจ้าหน้าที่จึงปรับแผนใหม่ครับ
ปิดล้อมบริเวณดังกล่าวต่อมาก็พบว่าเสือโครงเนี่ยนะฮะ
เดินย้อนเส้นทางมาที่กับดักนายสัตวแพทย์
ประจำสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเลยทำการวางยาสลบนะครับ
แล้วก็นำมาตรวจสุขภาพที่หน่วยพิทักษ์ป่าทุ่งแฝก อืม
หลังจากการตรวจสอบนี่นี่นี่เห็นไหมเสือโครง
อ่าเป็นเพศผู้นะอายุสิบปีเป็นเสือที่มีอายุมากแล้วนะครับ
สุขภาพจึงเป็นไปตามอายุแล้วก็พบรอยแผลที่ขาด้วยนะครับ
จากการประเมินก็ไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะฮะก็ตัวใหญ่
ได้ติดปลอกคอวิทยุตามตัวนะครับเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเสือโครงตัวนี้
ก่อนที่ทำการย้ายเสือโครงไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป อืม
ทำให้เรารู้ว่าในป่ายังมีเสือเนอะ
ห้วยทัพสลาวห้วยระบำเนี่ยฮะอ่านี่นี่
มันเดินข้ามถนนนะมันก็ร้องนะมันเดินโหกปี๊บ โหกปี๊บ ฮะ
มันร้องโฮกปี๊บ เสืออะไรร้องโฮกปี๊บโฮกปี๊บเหรอ
พอเสือมาร้องโฮกปี๊บโฮกก็เดินไปร้อง เธอไปรู้ได้ไง
สือมันร้อง มันร้องโป๊กปี๊บเหรอ เลี้ยงเสือไหม ไม่รู้ผม ไม่มีเสือโคร่งเนาะ
พี่หมูกรดเล่าให้ฟัง บอกเสือมาร้องโฮกปี๊บ ว่า
ผมก็จำมาตั้งแต่เด็กเด็กที่เขาเจอ ไอ้เสือที่เขาขายขายกันมันเป็นแมวแล้ว
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นเสือแล้ว อืม ปีนี้ปีเสือด้วยไง
แต่อย่างนี้มันเป็นเสือธรรมชาติจริงจริงอ่าเอาไปดูเรื่องนี้
สาวคนนึงไม่รู้ว่าตัวเองท้องค่ะปวดท้องแล้วจู่ลูกก็ไหลออกมา
ตกใจสิพี่ ไว้ทำไม ทำไมไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วลูกไหลล่ะเธออย่างเงี้ยมันควรจะร้อง วาย เหี้ยเวลาเธออุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแอปแอปอะ ไม่ คุณไว้ผิด ไม่ ไม่คุณ คุณไว้ผิดเวลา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
เอาไปดูเรื่องนี้ศูนย์วิทยุกู้ชีพเทศบาลเมืองคูคตจังหวัดปทุมธานีค่ะเขามีการรับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ก็เลยลุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นปลูกติดกันสามคูหานะคะ
จากการตรวจสอบภายในห้องเนี่ยไม่มีเลขที่ชั้นสองของอาคารดังกล่าวค่ะ
พบผู้หญิงชาวจังหวัดพังงาอายุ ยี่สิบหก ปี คลอดลูกแล้วก็นอนอยู่ภายในห้องในสภาพอิดโรยค่ะ
โดยหญิงสาวก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยมีบุตรทั้งหมดสามคน
คนแรกอายุหกขวบเป็นเพศหญิง คนกลางอายุสองขวบเพศหญิงเช่นกัน
แล้วก็คนล่าสุดเนี่ยค่ะที่คลอดออกมาก็เป็นเพศหญิง ซึ่งตนเองไม่ทราบว่าตั้งท้องช่วงไหนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการฝากคันที่ไหนเลยอืม
จนเกิดอาการปวดท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเองเนี่ยค่ะ
ไม่รู้ว่าท้องว่ะ แต่นี่ท้องที่สามแล้วนะคะ ซึ่ง นางสาวสุกัญญาอายุสามสิบห้าปี
เขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นลูกของพี่สาวค่ะแล้วก็มาอาศัยอยู่กับตนเองได้สักพักหนึ่งแล้ว
ส่วนตนอยู่กับแฟนภายในห้องดังกล่าวเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ทราบจริงว่าน้องเขาตั้งท้อง
เนื่องจากว่ายังทำงานทุกวันจึงไม่มีความผิดสังเกตเกี่ยวกับเรื่องการท้องเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ก็มีการนำทารกพร้อมกับคุณแม่เนี่ยนะคะ
ส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเพื่อดูแลต่อไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ท้องท้องหนึ่งก็ผ่านแล้วท้องสองก็ผ่านแล้วเอ๊ะท้องที่สามแต่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องนะ

ว่าแบบไม่รู้ว่าฮะ แต่เขาไม่ได้คลอดในรถ เขาคลอดที่บ้าน ไม่มีเลขที่ด้วยตรวจสอบภาย เขาคลอดที่บ้านเลย
ห้องพักห้องไม่มีเลขที่ ใช่ปลอดภัยค่ะก็เนี่ยพาไปส่งที่โรงพยาบาลทั้งแม่ทั้งลูกเลย แต่เด็กปลอดภัยดีเนาะ อืม แต่ไม่โตเลยเหรอแม่ แต่เมื่อกี้
ก็ดูก็เหมือนเห็นเห็นเห็นเป็นท้องนะ เขาบอกเขาไม่รู้ตัวเองว่าท้องทั้งที่ ไม่รู้ว่าท้องไม่ได้ฝากครรภ์ด้วย
โอเคนะพักนะมีอะไรอีกไหม
พักหายใจหายคอแป๊บนึง ให้พี่สองคนได้แบบอืม พักนะ เดี๋ยวกลับมานะ
พิเศษพรีเมียมออร์แกนิกผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ
เป็นไงวีดีอาร์สนับสนุนรายการเราเยอะไหม

เยอะมากนะเออเข้ามาอีกได้ไหมได้อีกไหม

พยายามไปติดต่อลูกค้าของแม่มดยี่สิบกว่าตัวเนี่ย

โอ้โหหนูเห็นของแม่เต็มเลย
บ้าอะไรอะ เอางี้ดีกว่า คุณเคยเห็นไหม นักแสดงคนไหนหรือพิธีกรคนไหนเนี่ยที่โฆษณาเกี่ยวกับหน้าเนี่ยเหมือนกันสองสามตัว จะบ้าเหรอก็เลยไม่รู้จะต้องใช้ตัวไหนแล้วกูเนี่ย ของหนู คิวไว้ได้เนี่ย ของพี่มดเขา
ตัวที่หนึ่ง กันแดดแยกหมดเลยของเขาอะ โฟมล้างหน้าสี่ตัวมันก็แยกแล้วคนละยี่ห้อหมดเลยนะ คนละยี่ห้อหมดเลยนะ
ก็ใช่ไงแล้วทำไมคนเรามันจะต้องใช้ครีมยี่ห้อ
ว่าสุดสุดยอดขนาดไหนว่าธรรมดาเนี่ยหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ให้แล้วนะ
ใช่ปกติเต็มที่ก็อย่างตัวเดียวตัวหนึ่งหรือสองตัว

ผมล่ะผมผมตอนแรกมีคนถามนะ
นั่นมันทามันทาฮ่องกงฟุตกับสังคังไม่ใช่เหรออีบ้าอี
ผี อีบ้า แม่

ผมขอโทษผมขอโทษ

ผมเข้าใจผิดไปเอง นะ โถ เขามี สนุกขนาดนั้นแค่สาม

ไม่เคยเห็นไม่มีใครเคยเห็นมดดำนี่เรื่องจริงนะ
มีเน็ตบ้านกับซิมการ์ดก็ห่างคนละอันกันนะเธอ ฉันถือ ทำคนละ อันกันนะ เธอ นี่ไงดูสิเครือข่ายยังแยกกันนะคิดดูสิ บ้าบอจริงเลย เอออะ จริงๆ นะ สุด ยอดคุณแม่ไม่มี ใครทำได้แล้ว อืม
ไปเจอเซอร์ไพรส์กว่าครับเพราะผู้หญิงเนี่ยไปอยู่กับหนุ่มอื่นนะฮะ
แต่ว่ากู้ภัยคนนี้ยังยิ้มได้นะครับลองไปดูหน่อยนะฮะ

หนุ่มกู้ภัยรายหนึ่งครับเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
นี่นี่นี่นี่นี่

ผู้ชาย ถามมันมันก็ไม่ตอบ
แล้วมึงไปมึงบอกเมียว่ามึงกำลังไป

โดยที่ว่า มีผู้ชายอยู่ในห้อง

ต้องไปเรียนใหม่แล้ว แกเปิดเผยครับว่าตนเองเนี่ย

ก็ตั้งใจจะไปหาแฟนสาวที่คบกันมา ห้าหก เดือน

แต่แฟนเนี่ยบอกว่าไม่ต้องมาเพราะเหนื่อยแล้ว

ซึ่งตอนนั้นก็แอบคิดว่าเอ๊ะนี่มันผิดปกติแล้วมันแปลกแล้วนะฮะ
คือเมื่อไปถึงก็เคาะห้องตามปกติแต่ปรากฏว่าแฟนสาวเนี่ยมาเปิดช้า
แล้วก็แอบเปิดผ้าม่านมาส่องว่าใครมาซึ่งมันผิดปกติมาก
เพราะทุกครั้งที่เรามาเคาะเนี่ยนะฮะเขาจะรีบเปิดให้ทันที
ตนเนี่ยจึงทำเสียงเข้มนะฮะทำเสียงเข้มแล้วบอกว่าให้แฟนสาวเปิด
เมื่อแฟนสาวยอมเปิดประตูครับก็ได้ยินเหมือนคนเนี่ยวิ่งไปข้างหลังห้อง
เลยถามแฟนสาวว่าใครอยู่ในห้อง ตอนแรกเขาไม่ยอมบอก
แต่เมื่อใช้น้ำเสียงที่เข้มขึ้นใคร สุดท้าย ยอมบอกว่าอยู่กับรุ่นพี่ผู้ชาย
ทำให้แฟนสาวเนี่ยยอมบอกว่าผู้ชายที่อยู่ในห้องก็คือแฟนของเขา
ก็เลยตัดสินใจเลิกกับแฟนสาวแล้วออกมาจากห้องไปหาพี่ที่ทำงานกู้ภัยด้วยกัน
ส่วนสาเหตุที่เราสามารถเล่าเรื่องด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้
เพราะว่าเราเนี่ยตั้งสติได้มีเหตุมีผลยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ก็เลยทำให้ไม่ได้ร้อนใจอะไรนะครับหรือทำอะไรที่มันสร้างความเสียหาย
เพราะมองว่ามันไม่คุ้มถ้าหากว่าเราทำอะไรที่ขาดสติ
จึงอยากฝากบอกทุกคนว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง
ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติดีๆแล้วเดินออกมาจากจุดนั้นมันก็เท่านั้นเอง
ไปฟังเสียงเอกราชหน่อยไป
ก็คุยกันว่าจะไปหาแล้วครับแล้วไปมาน้องเขาบอกว่าเหนื่อยอยากนอน
อยากนอนอะไรอย่างนี้ครับอยากนอนง่วงนอนอยากนอน
แล้วก็ ผมก็เลยปล่อยให้น้องเขานอนไปก่อน

น้องเขาก็ไม่ตอบก็ถามถามจนจนน้องเขาตอบ
เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เราด้วยความเราอะเราเราก็ไม่เชื่อหรอกครับ
พี่อะไรทำไมมาตอนดึกแล้วรุ่นพี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
เราก็ถามน้องเข้าไปว่าผู้ชายหรือผู้หญิงน้องเขาบอกว่าผู้ชาย
เราก็บอกอ้าวแล้วผู้ชายมาทำอะไรที่ห้องมันไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายมาอยู่ห้องผู้หญิงตอนดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามไปถามมาจน
เราดุเราดุน้องเขาเราเสียงดังใส่น้องเขาจนน้องเขาตอบว่า
เป็นผู้ชายเป็นเป็นแฟนเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกแต่ น่าไม่ได้บอกครับ
ก็หัวร้อนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ต้องข่มอารมณ์ตัวเองครับ
เพราะว่าถ้ารุนแรงไปมันก็มีแต่สูญเสียครับเราเราก็ไม่ได้ผู้หญิงคืน
แล้วก็เขาอาจจะเจ็บหรือเราอาจจะเจ็บก็ได้อะไรอย่างนี้เพราะ
สติดีกว่าครับแยกก็เลยคุยกับน้องเขาสักพักแล้วก็แยกย้าย
แต่ชอบจะเลยสติดีกว่าค่ะ เห็นไหมล่ะแล้วก็แยกย้ายจริงเออ ต้องมีสติ
เขาบอกว่าไม่งั้นก็จะเกิดความรุนแรงกลายเป็นว่าไม่เขาก็เจ็บเราก็เจ็บอีก
แสดงว่าน้องผู้หญิงคนนั้นน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ทำไมแฟนคนนั้นเขาก็ไม่โกรธเหรอ ถูก
ในเมื่อมีผู้ชายมาหา ก็นั่นแหละแฟนเขาที่ไม่ได้พูดอะ
ไม่ใช่น้องผู้หญิงอะคือผู้ชายคือผู้ชายคือเมื่อกี้เอกราชเข้าไปในห้อง
แล้วก็ถามว่าใคร ผู้หญิงก็เลยบอกว่าเป็นแฟนเขาเอง รูเมท
เหรอเออผู้หญิงบอกเป็นแฟนเขาเอง ก็ก็นั่นไงแล้วแล้วแล้วอยากรู้คนที่อยู่ในห้องอะ ก็ไม่รู้กันมาก่อน
ไม่โกรธแล้วในเมื่อผู้ชายเป็นแฟนอีกคนมา
ไม่รู้ในมุมคนนั้นเลยเนอะ เออ ก็นี่ก็งงเลยเนี่ย

โดมบอกทนได้ยังไง เสียงรอดออกมาเลย

โดมทนไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้

ก็โดนไม่ได้ไงล่าสุดนี่จะแต่งงาน

จดทะเบียนก่อนนี่พี่โดมเป็นแบบนั้นเลย
มตกลงทนไหวไหมถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวนะโกรธนะโกรธสิอ่าอืมแล้ว
อยู่ในห้องคนอื่นเขาอะ แล้วแฟนเข้ามา

โอ้โห โทมโอ้ยพ่อพระคนดี
เดี๋ยวเล่าเนอะโอ้เราวีรกรรมเยอะ

อันนี้เขาชัดเจนเขาจริงจังคนนี้ไม่ได้

คือณวันนี้เราอ่านข่าวออนไลน์กันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข่าวส่วนใหญ่เนี่ย
คนโดนโกงจากออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยเปิดเผยว่า

มันมีการที่เรียกว่าระบาดกันเลยดีกว่า
ระบาดมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้มีประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม
เทคโนโลยีเนี่ย เราสังเกตจริงว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอก

มิจฉาชีพเนี่ยก็มักจะใช้การหลอกบนโลกออนไลน์เนี่ยเจ็ดอย่าง

หนึ่งขายของออนไลน์
เราจะเจอประเด็นขายของออนไลน์แล้วหรือที่มันมาคำว่าไม่ตรงปก
หรืออะไรก็แล้วแต่หรือหลอกให้ลงทุนหรือหลอกให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหรือสินค้าส่งมาใหม่ตรงตามที่ตกลง
โดยมิจฉาชีพก็จะนำรูปสินค้าจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ภาพสวยภาพคุณภาพดีเนี่ยมาขายแต่ถึงเวลาส่งของจริงเนี่ย
ไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเพื่อหลอกลูกค้าให้โอนเงิน
เมื่อโอนเงินปุ๊บเงินมันออกจากกระเป๋าเราแล้วยากที่จะได้คืน
อันนี้อันดับแรกอันนี้คือเบาอย่างที่สองตอนนี้เราจะเห็นกันเยอะมาก
เงินกู้ออนไลน์ เงินกู้ออนไลน์เนี่ยมีจริงไหมมีจริง
แต่ดอกเบี้ยคือมหาโหดเลยฮะมหาโหดเลยจริง
มีผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
แก๊งปล่อยเงินกู้ถ้าสมมุติคุณแค่กดเข้าไปดู
ฉันเคยเผลอกดเข้าไปดูปุ๊บมันเข้าไลน์เลยนะ
เข้าลายเงินกู้เลยนะลองดูสิแค่ลองกดไปดูเอ๊ะมันกู้กันยังไงวะ
มันเข้าไลน์เลยว่าคุณจะกู้เท่าไหร่อะไรยังไง
ซึ่งทุกวันนี้ไอ้บริการเงินกู้เนี่ยคิดจริงแล้ว
เมื่อคุณไปโดนอย่างนี้ค่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ย
เท่าไหร่ก็ไม่พอจ่ายมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่าย
ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยวิธีการหลอกนี่เอาเงินกู้ไปนะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกที่สำคัญคุณสามารถผ่อนจ่ายระยะยาวได้
แต่เมื่อคุณตกลงปุ๊บทำสัญญาปั๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
เปลี่ยนไปหมดเลยไม่ได้รับเงินกู้ตามที่จำนวนที่ตกลง
เพราะอะไรจะหักดอกไว้ก่อนสมมุติเราจะกู้มือนึงเนี่ย
หักดอกไว้เท่าไหร่ก่อนก็ว่ากันไปคนเรามันถึงตาจนอะ
หักดอดไงจะเอาเงินสดก่อนหลังจากนั้นปุ๊บมันคือทุกขลาบแล้วนะฮะ
มันคือทุกข์ล้วนเลยนะดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นบางจุด
เพิ่มเป็นวันนะฮะไม่ใช่เพิ่มเป็นเดือนหรืออาทิตย์นะ
อันนี้ก็ต้องน่ากลัวกันพอสมควร อีกอย่างหนึ่งอันนั้นคือเงินกู้ออนไลน์ที่มีจริง
ก็คือแต่ดอกเบี้ยมหาโหดกับเงินกู้ออนไลน์ที่ไม่มีตัวตน
หรือขอใช้คำว่าเงินกู้ออนไลน์ทิพย์ไม่มีจริง
ในกรณีนี้จะต่างจากกรณีแรกที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟัง
คือแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยจะหลอกผู้เสียหายว่าก่อนได้รับเงินกู้เนี่ย
คุณจะต้องเสียค่าค่าบริการก่อนเหมือนแบบเอาง่ายเสียค่าแบบว่าค่าดำเนินการอะ
ต้องเสียเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็อยากจะได้เงิน
สมมุติเราอยากจะกู้สักสองหมื่นคุณจะต้องโอนกลับไปก่อนนะสองพันบาท
เดี๋ยวคุณจะถึงจะได้เงินก้อน ก็จะโอนกลับไป ปรากฏว่า ทั้งค่าบริการ
ค่ามัดจำหรือค่าดำเนินการต่างโอนไปปุ๊บหายเลย
ไม่ได้คืนอีก ทั้งต้นและกู้เลยไม่มีจริงตามที่กล่าวอ้าง
อันนี้เห็นกันอยู่เยอะมากเลยอะยังแก้ไม่ได้เรื่องนี้
เหมือนมีคนตอบตลอดเวลาเลยเนาะ
อีกอย่างหนึ่งณตอนนี้ที่โดนกันเยอะ
แล้วเราจะเห็นว่าแชร์เนี่ยเยอะเหลือเกินเพราะทุกคนต้องการผลตอบแทนที่มันสูง
ก็คือการหลอกให้ลงทุนต่างมิจฉาชีพเนี่ยจะหลอกผู้เสียหายลงทุนเจ็ดลงทุน
ธุรกิจเอ่ยเออแชร์ลูกโซ่เอ่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากช่องทางออนไลน์จะใช้ความโลภอะความโลภคนที่ทำเห็นไหมประสบความสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้จะใช้ความร่ำความรวยของคน มาล่อคน มาล่อคนเราก็เหยื่อเพราะทุกคนอยากร่ำอยากรวยหมดแล้วนะโดยจะเสนอผลตอบแทนโอ้โห
คุณลงทุนเท่านี้เดี๋ยวคุณจะได้แค่นี้ทบต้นทบดอกแป๊บเดียวซื้อบ้าน
ซื้อรถได้แรกแรกทุกวันนี้ได้จริงนะฮะแรกแรกแรกเนี่ยได้จริง
แต่เมื่อเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อลงทุนไปเป็นจำนวนมากคิดไม่ออก
บอกไม่ถูกนิกกี้เมาส์ นิกกี้เมาส์ที่หมดสามสี่ล้านอะ
อย่างนี้เลย โดนหลอกอย่างนี้เลยในที่สุดไม่มีเงิน เหมือนกัน
แล้วก็เริ่มบ่ายเบี่ยงแล้วก็หายไปเลยเราถึงเห็นข่าวมามากมาย
อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นมาเยอะแล้วก็ตายก็เยอะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่าง
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมหลายอย่างเกิดมาจากสองอย่าง
ยาบ้ากับการพนันออนไลน์นะฮะจริงเรารู้กันอยู่แล้ว
การพนันออนไลน์เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่มิจฉาชีพเนี่ย
ไม่ต้องหวานล้อมหรอกโฆษณาเต็มออนไลน์ไปหมดเลยถูกต้องไหม
เว็บนี้สิรวยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็จะมีการหวาดล้อมให้เล่นการพนันออนไลน์เนี่ยแหละ
เรารู้ว่าการพนันมันผิด เรารู้แต่เราอยากจะเอาชนะมัน
ก็จะโดนมันกินไปหมดตัวหลายหลายคนมิจฉาชีพมีวิธีหวานล้อมต่าง
เอาเงินไปสิเอาเครดิตไปสิเอาส่วนลดไปสิเอาเงินไปเล่นก่อนสินะ
ร่วมลงทุนหรือเล่นการพนันในที่สุดแล้วเสีย
ค่ะ เสียหมดจริงจริง ท่านเองไม่สามารถไปถามจริง
เล่นการพนันออนไลน์แล้วโดนเสียหมดโดนโกงหมด
แจ้งความได้เหรอใครกล้าไปแจ้งความบ้างอ๋อไปเล่นบาคาร่ามาค่ะ
แล้วโดนโดนกินมันแจ้งความไม่ได้ไง
หลอกให้รักเป็นกัปตันขับเครื่องบินเพื่อนหนูก็โดนแม่ ให้โปรไฟล์ดีอะไรอย่างนี้
ฉันจึงยกตัวอย่างหูแม่ชีบวชมาเป็นสิบสิบพันศา ปฏิบัติธรรมสู้ตายเนี่ย
ไปเจอแบบว่าเนี่ยมีฝรั่งคนหนึ่งเป็นนักส่วนใหญ่เป็นนักบิน
ส่วนใหญ่เป็นคนที่เกษียณอายุต้องการที่จะมาอยู่เมืองไทยตอนนี้ต้องการที่จะส่งเงินก่อน
ตัวเองต้องส่งเงินไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เป็นเรามาร่วมลงทุนด้วยกัน
เรากลับมาเราจะได้มาตั้งหลักตั้งฐานด้วยกันเยอะแยะไปหมดวันนี้ไอ้โล
สแกรมปรากฏว่าคนอายุสี่สิบขึ้นโดนหมด อืม และผู้หญิง
บางคนเราก็คิดว่าคนต่างจังหวัดผิดฮะกลายเป็นคนกรุงเทพก็โดนเยอะ
ออฟฟิศก็โดนเยอะเมื่อก่อนเราต้องคิดว่าแม่บ้านที่แบบว่าอยู่บ้านอย่างเดียว
ถูกต้องผิด ไม่ใช่แม่ม่ายอย่างเดียวไม่ใช่แม่บ้านอย่างเดียว
กลายเป็นคนผู้หญิงทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตโสดกลับต้องการหาคู่ตอนสี่สิบกว่า
หลอกให้โอนเงินกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยทำงานเป็นขบวนการนะฮะ
ก็เอาไอ้นั้นมาหลอกคนว่ามีตัวตนจริง ให้เราได้จินตนาการอะ
ให้เราได้จินตนาการตามอะแล้วในขณะเดียวกันแค่มีคนพูดคุยด้วยตลอดเวลา
คนเราแค่ต้องการคนรับฟังคนเราแค่ต้องการคนตอบโต้
เราก็คิดว่าเขามีตัวตนจริงถูกต้องป่ะ
แล้วก็จะสร้างความสนิทสนมอุ้ยเหนื่อยเหรอเราเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นปุ๊บมีการส่งของมาให้ก่อน
จะมีการส่งของมาให้ก่อนแล้วก็เอาเนี้ยเรามาตั้งหลักตั้ง
มาร่วมลงทุนด้วยกัน บางคน หมดเนื้อหมดตัวนะ

หมดเนื้อหมดตัวโอนที่เงินเขาเนี่ยไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นและหลักแสนหลักล้านเลยนะ
นี่อันนี้ก็ต้องระวังตัวเกี่ยวกับความรักทั้งหลาย

กดเข้าไปถึงปุ๊บแล้วยังไงต่อเนี่ย
วันนี้คุณได้ภาษีคืนง่ายเลยเดี๋ยวช่วงเมษายนคุณได้ภาษีคืน
คุณเป็นผู้แจ็คพอร์ตคุณได้ห้าหมื่นบาทติดต่อเรามาด่วน เออเออเออ

ลิงก์ปลอมหรือหลอกแฮ็กข้อมูลทางโทรศัพท์

ต่างนะฮะช่วยเหลือต่างถ้าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินรางวัล
แม้กระทั่งว่าลิงก์นี้เป็นลิงก์มาจากธนาคาร

เพียงแค่เรากดลิงก์เข้าไปปุ๊บ

ใช้อินเทอร์เน็ตใช้โลกออนไลน์อย่างระมัดระวัง

ไปทำคิ้วโถ น้องแจ๊ค ไปทำตามคุณแม่มดนี่ ไปทำคิ้วเหรอ

เขาบอกว่าสักคิ้วแล้วงานจะปัง
บ้าน้องบอกไม่ใช่ถ้าไม่สักไม่ได้มันหายไปครึ่งนึง

เพราะฉะนั้นลิงก์เนี่ยน่ากลัวสุดนะฮะ
เพราะข้อมูลทั้งหมดของเราทุกวันนี้ธนาคารมันอยู่ในโทรศัพท์แล้ว
วันนี้ไอ้เรื่องลิงก์ไม่ใช่เฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องนะ
คนที่รู้เรื่องก็โดนเพราะความอยากรู้
บางทีคุณได้รับคอยได้รับเหรียญฟรี
คุณได้รับไอโฟนฟรีเราแค่กดเข้าไปดูปุ๊บ
ทุกวันนี้มันมีระบบแม้กระทั่งดูดดูดข้อมูลของเราได้เลยด้วยซ้ำไป
วันนี้เราไม่รู้ว่าเทคโนโลยีไปขนาดไหน
เราถึงมีข่าวว่าบัญชีธนาคารเงินหายไปเกือบหมดไง

มันเกิดเหตุการณ์ท้องเสียแบบยกจังหวัด
ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้เห็นของที่จันทบุรี

ผู้สื่อข่าวเขาได้รับแจ้งจากครอบครัวหนึ่ง
ก็เป็นผู้ป่วยค่ะบอกว่ามีคนในครอบครัวแล้วก็คนงานในบริษัท
เกิดอาการท้องเสียพร้อมกันจำนวนมากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
จนกระทั่งเขาก็เลยนำเรื่องราวไปโพสต์ในสื่อโซเชียลค่ะ
เพื่อรายงานถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
หนึ่งในผู้ป่วยเขามีการเปิดเผยบอกว่าก่อนจะเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาล
อาการปั่นป่วนท้องไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยเกิดอาการท้องเสียค่ะ
ทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะท้องเสียปกติหรือเปล่า
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงตีสามนะคะ
ถ่ายไปยี่สิบกว่ารอบก็เลยต้องไปหาหมอแล้ว
แล้วก็คาดว่าสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียน่าจะมาจาก
ตามที่ตัวเองไปทานส้มตำปูกับมีหอยด้วย
แต่เมื่อมาถึงยังไม่ได้เตียงนอนรักษาค่ะ

ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีห้องต้องรอ
แล้วก็แนะนำให้มาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

เนื่องจากว่ามีเคสผู้ป่วยที่ท้องเสียจำนวนมากจริง
ตัวเองก็แปลกใจจนมาเห็นโพสต์ที่ลงในโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะ
ทางด้านเจ้าของร้านขายยาเรือนโอสดก็มีการบอกเหมือนกัน
บอกว่าเมื่อช่วงถึงสามวันสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตวัยรุ่นคนทำงาน

เข้ามาซื้อยาประเภทแบบแก้ท้องเสียยาฆ่าเชื้อ
แต่ซักประวัติกันไปมาถามว่าไปเกิดอะไรขึ้น

กินน้ำแล้วมีอาการท้องเสียไหม
พอซักประวัติไปเรื่อยก็ทราบว่าช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันแล้วก็กินอาหารพวกอาหารทะเลปรุงไม่สุก

แต่ที่ชัดเจนมากคือมีอาการอาเจียนแล้วก็เวียนหัว
แล้วก็มีไข้เกือบทุกเคสเลยค่ะ
ที่เราจึงจำเป็นว่าต้องให้เกลือแร่ทดแทนสารที่เสียน้ำไป
แล้วก็แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยมีผู้ที่มีอาการท้องเสีย
หยุดทานผลไม้หรืออาหารที่ข้ามวันข้ามคืน
รวมถึงทานยาตามที่เพศัตริย์หรือว่าแพทย์สั่งจ่าย
ผู้สื่อข่าวก็เลยมีการติดต่อสอบถาม
ไปยังโรงพยาบาลเอกชนต่างนะคะ
ก็พบว่ามีผู้ป่วยเข้ารักษาพยาบาลด้วยอาการท้องเสียเป็นจำนวนมากกว่า
โดยผู้ป่วยเนี่ยมากันทั้งแบบรายเดียวบางคนนี่มาเป็นแบบครอบครัวเลย
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนตรวจสอบกันว่า
เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีการระบาดคล้ายๆกับที่จันทบุรีหรือเปล่านะคะ อืม
ต้องรอไปเช็คแต่เป็นเวลามันเป็นแล้วมันเป็นกันทั้งจังหวัดเนี่ย

หรืออะไรของที่ตลาดเหรอไม่ใช่
ครั้งที่แล้วนี่คือเหมือนเป็นไวรัสที่มีการระบาดในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึงว่าเป็นอะไรถึงท้องเสียกันแบบทั้งจังหวัดขนาดนี้

ใช่นี่เช็คไปกับโรงพยาบาลต่างเนี่ยค่ะ

พ่อวัยพฤษเสียชีวิตโอเคก่อนหน้านี้เพิ่งเสียไปนะนางอาสอนเพชร
เดี๋ยวกลับมาครับ
เรียกว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงเลยนะคะ
เมื่อศิลปินรุ่นครูอย่างคุณวัยพฤษเพชรสุพรรณ
เสียชีวิตอย่างสงบหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยทางครอบครัวของคุณวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ระบุข้อความบอกว่าคุณพ่อวัยพฤษจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล
เวลาประมาณสิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
คุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน

ตอนนี้จากพวกเราไปแล้วแต่จะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพชรสุวรรณสุพรรณด้วยนะฮะ

วงการบันเทิงก็เพิ่งจะสูญเสีย
อาสอนเพชร นะครับ
แล้วก็มาเสียพ่อวัยพจน์อีกนะครับ

อ่ามีท่านเก่งนะ
ว่ากันไปขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ

มกรานี่ยังถือเป็นช่วงแต่งงานอยู่เนอะ
จริงก็คือปลายปีต้นปีมันอยู่ในช่วงแบบน้าวนิดอะไรอย่างนี้
ที่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการจัดงานแต่งนะสำหรับยุคนี้เลยจริงเนี่ย
มีแขกเต็มบ้านรวมทั้งพ่อแม่เบาสาวต่างมาร่วมกันมาครบไปหมดเลย
แต่คนที่มาร่วมงานไม่ได้กลับเป็นคู่บ่าวสาวฮะเพราะว่าเจ้าบ่าวตรวจว่าติดโควิด

ก่อนจะมางานเพียงวันเดียวเพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวก็ต้องเข้ารับการรักษาที่ฮอสปิเทล
ส่วนเจ้าสาวก็กลายเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงก็ต้องกักตัวดูอาการครับ
จึงจำเป็นต้องนี่คุณดู ก็เลยต้องกลายเป็นงานแต่ง
ต้องใช้ video call video call แบบกรุ๊ปอะน้องแล้วได้เป็นสี่จุดเนี่ยนะครับ
คือสิบโทชานรงค์เจ้าบ่าวเขาเปิดเผยว่า
เมื่อผลตรวจยืนยันชัดเจนว่าติดโควิดก็เลยต้องเข้ารักษาตัวทันที
ส่วนเจ้าสาวก็ถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับแฟนมีความเสี่ยงสูง
ก็ต้องกักตัวนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาอ้าวทำยังไงล่ะ
งานก็จัดไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จัดไปเสร็จหมดแล้วก็ต้องว่าโอเค
ตอนนี้ปรากฏว่าผลตรวจของเจ้าสาวเพิ่งออกมาว่าไม่ได้ติดเชื้อ
แต่เนื่องจากงานแต่งเนี่ยได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
จะยกเลิกก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายไปแล้วเนี่ยไปฟรี
เป็นเงินกว่าเขาบอกโอ้โหเขาอุตส่าห์เก็บมาเนี่ยงานแต่งเนี่ยสองแสนบาทนะ
ในที่สุดเอาเถอะจัดงานต่อไปเถอะ
ก็เป็นการจัดงานที่เรียกว่าอยู่ในกระแสมากทีเดียว
เพราะว่าหลายคนก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ทุกคนพูดถึงงานแต่งงานคุณหมดเลยซึ่งเจ้าสาวก็บอกรู้สึกถามว่าเจ้าสาวเขาเสียใจเขาเสียใจ
เพราะว่าแต่งงานถือว่าเป็นวันที่สำคัญของผู้หญิงนะแต่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงฝันว่าอยากจะสวมชุดแต่งงานเข้าพิธี
แต่เมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ต้องทำใจยอมรับนั่นแหละ ก็ต้องวีดีโอคอลเอา นี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ
ติดโควิด ติดโควิดเหมือนกันก็มีการแจ้งความคืบหน้าเรื่องของหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแต่ว่าต้องกักตัวดูอาการต่อเนื่องอีกสิบสี่วันจนครบนะคะ
หลังจากที่ช่องเจ็ดแจ้งข่าวว่าคุณมิคทองระยะติดเชื้อโควิด๑๙
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
ล่าสุดคุณมิ๊กก็มีการโพสต์อัปเดตอาการ
ระบุบอกว่าวันนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

แล้วก็จะขอกักตัวต่อที่บ้านจนครบสิบสี่วัน

ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยครับ

กำลังใจกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ก็ประมาณสามสามสี่วันห้าวัน

ช่วงปีใหม่หลังปีใหม่มาแป๊บเดียว

ก็เรียกว่าหลายปีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ก็คือคุณณเดชน์กับคุณคิมเบอรี่ นะฮะ
คือเคยร่วมงานกันแล้วในละครเรื่องแรงปรารถนา
ล่าสุดทางช่องสามเองเนี่ยนะฮะก็วางละครเรื่องใหม่ของทั้งคู่แล้ว
แต่ต้องไปลุ้นเองนะฮะจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ

ว่าหลายคนก็ตั้งตารอคู่นี้ นี่นะฮะ
เพราะว่าไม่ได้เล่นกันมานานมากตั้งแต่ปี
หกนะโอ้โห ปีห้าหก อืม เก้าปีเนาะ

เก้าปี เพราะ เอาที่ไม่ได้เล่นละครด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่เห็นผลงานณเดชน์มา

อืมอะหน้าเขาเหมือนเดิมแล้วณเดชน

ยาย่า น่าใกล้ได้ดูเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็น่าดูนะเรื่องนี้ น่าดูน่าดู นี่นี่นี่นี่นี่

ไปดูคุณใบเฟิร์นนะฮะตอบแล้วสถานะอะไรเนี่ย

หลังคนจิ้นใช่ค่ะนะครับ
ก็อะเนี่ยนะฮะข่าวอยู่ไหนวะเนี่ย
ข่าวหาย ข่าวหายแล้วอะ นี่นักแบบ ชาตินะน้องปอปอเนี่ย
เนี่ยเหรอ ปอปอคือคือมันเป็นกระแสจิ้นขึ้นมาคู่นี้ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับก็คือใบเฟิร์นพิชนกนะฮะแล้วก็ปอป้อซับซิรี
นะครับที่มักจะมีโมเมนต์ออกมาให้ได้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับ
หลายคนเนี่ยแอบเชียร์นะฮะล่าสุดใบเฟิร์นเปิดเผยบอกว่า
เป็นเพื่อนร่วมแก๊งกันต่างหาก สถานะปอป้อไม่มีอะไรจริงๆ
เพราะเราเป็นเพื่อนกันผู้จัดการเราสองคนเป็นเพื่อนกัน
มีแต่ความหวังดีต่อกันเพื่อนไปแข่งก็อวยพรให้ชนะ
เพื่อนชนะกลับมาเราก็ดีใจพอเราได้รางวัลนักแสดงนำหญิงนะฮะ
เพื่อนก็หอบดอกไม้มาแสดงความยินดีกับเราเมื่อถามว่ายาอ่า
ถ้ายังมีคนจิ้นอยู่เนี่ยด้ามใบเฟิร์นตอบชัดว่าไม่ต้องจิ้นเลยค่ะ
ให้เปลี่ยนจากจิ้นเป็นเชียร์ปอป้อเวลาแข่งกับเชียร์ละครของตัวหนูดีกว่า
ใช่ เราไม่มีแฟนจริงเนอะ
แต่คู่นี้ก็น่ารักเนอะ
ที่สวยมากคนต้องจีบเยอะนะแม่เนาะ ก็คงจะมีแหละมั้งคงจะต้องมีคนจีบนางนั่นแหละ
ฉันว่าถ้าฉันเป็นนางฉันก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนมั้ย แล้วยิ่งโตยิ่งสวยอะ สวยมาก
คือครบอะแล้วนางก็แบบว่า entertain ด้วยนะนางไม่ได้แบบว่า นางบ้าๆบอๆผู้ชายชอบนางจริงๆผู้ชายชอบนางจริงๆ
เป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้แบบถกเถียงกันมากจริง
คนก็แบบโอ้โหถกเถียงกันใหญ่เลยว่าชุดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
เธอบอกว่าเธอนั้นได้รับการอนุญาตล่วงหน้าจากเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในการที่จะสวมใส่ชุดนี้ไปร่วมงานแต่ง
แต่ถ้ากล้าใส่หุ่นดีสวยเนอะ

มันจะโดนเซ็นเซอร์ตลอดเวลาที่นั่งอ่านข่าวนะไม่ดี

ลงมาตรงนี้อีกสองอันเนอะ
ตรงนั้นมันไม่มันจะขาดไหมมันไม่ขาดเลยเนอะ
ไม่ขาดสิเขาเกี่ยวไว้เถอะ

ถ้าขาดทำไงอะ ก็ขาดก็ก็บันเทิง

ก็ขาด ไม่คือคน เย็บมาดีแล้วล่ะ

ขโมยซีน ขโมยซีน เจ้าสาวเขาไม่โกรธเหรอ อีกหนึ่งข่าวถ้าสมมติจะพูดถึง

เขากลับคิดถึงน้องพีพี

พีพีเป็นคนที่แต่งตัวเล็กสวยเพราะนางตัวเล็ก

แล้วส่วนใหญ่ปาด้งปาด้าก็จะมาให้น้องใส่กันอย่างเงี้ย

ล่าสุดครับนี่อันนี้ร้องที่ไปร้องกับชมพู่ใช่ไหม

ล่าสุดเนี่ยทางสนุกเขาเปิดให้มหาชนเนี่ยเข้ามาโหวต
เพื่อให้เทคะแนนให้กับว่าใครที่แบบว่ามีอิทธิพลจริง
ผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นที่สุดแห่งปี

กลางคุณแม่ไงเมื่อวานคุณแม่ใส่ชุดอะไรนะที่

ไม่ใช่คือตัวน้องเขาเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิพลอยู่แล้ว

คือไม่แต่น้องเขาใส่ออกมาสวยจริงก็ตัวนางเล็ก

ถ้าเป็นเมื่อก่อนทุกคนจะต้องอุ๊ยอะไรวะเพศไหนเลย
วันนี้นางเต็มแม่ก็เคยใส่ชุดอย่างนี้ฮะ
แต่แต่แต่ดูเขาใส่แล้วสวยจริงนะ
นางเป็นคนที่ใส่แล้วสวยจริงสวยสวย
นางเป็นตัวเล็กดูแบบนั่งดูไอจีนางดูสิ

เจใส่เสื้อผ้าสวยน้องต่ออย่างเงี้ยอืม

ของเรานี่เหมือนหมอนข้างยัดนุ่นลูก

คืนนี้รอติดตามพี่หนุ่มกับพี่มดได้นะคะ

กี่โมงวะเข้ากี่โมงรายการ ธรรมดาเปิดสามทุ่มครึ่งนะ ไม่ต้องรีบมา
สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวเจอผมกับมดดำที่แฉ

สวัสดีค่ะ